ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ส่งเสริมให้เยาวชนออกกำลังกายครับ

รองอธิบดีกรมรักศึกษา
เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเด็กเล็ก
ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่เจ็ดนะครับ
โดยมีเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงเจ็ด ปีเข้าร่วมในพิธีเปิด
แล้วก็แข่งขันในนามโรงเรียนทั่วประเทศกว่าหนึ่งร้อยชีวิต
แข่งขันกีฬาไม่ยากเท่ากับการจัดแถวนะครับ
สุดยอดแล้วครับคนนำแถวได้ก็ให้เป็นหลักครับ

คือวิ่งสามสิบเมตรวิ่งข้ามรั้วสามสิบเมตร